เห็นลูกไม้หล่นใต้ต้นกันแบบเยอะมากวงการบันเทิง ค่ะ ใช่ ค่ะ

ของดาราที่เราติดตามกันมาแต่อ้อนแต่ออก
คือตอนนี้หลายคนนะคะก็มีทายาทกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อย่างพี่แหม่มแคทริยาแล้วก็พี่หมิวละลิตาเนี่ย

คือแบบครอบครัวเจอกันบ่อยค่ะนี่นะคะ

เชื่อว่าทั้งคู่น่าจะเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคนแน่นอนค่ะ
ล่าสุดนะคะทั้งคู่มีโอกาสได้แชร์ภาพร่วมกันนะคะ

และที่สำคัญค่ะเราก็ได้เห็นโฉมหน้าของลูกค่ะ

แล้วก็น้องเนสซี่นะคะลูกแม่แหม่ม

ขอย้อนกลับไปที่บ้านพี่แหม่มแคทยานิดนึงนะคะ
อย่างที่ทราบกันค่ะพี่แหม่มเนี่ยมีทายาทสามคนด้วยกันนะคะ
ก็คือน้องแม็กซ์ค่ะที่ตอนนี้ฉายแววความหล่อมาเต็มเลยค่ะ

ลูกชายคนกลางที่โอ้โหหล่อตามพี่มาติดเลยล่ะค่ะ
และคนเล็กน้องนุษย์สุดท้องนะคะก็คือน้องเนสซี่นั่นเองค่ะ
หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าโอ้โหสวยเหมือนแม่เลย

เขาเรียกว่าตาจมูกปากเนี่ยแหละค่ะ
นอกจากนั้นนะคะความสามารถเรื่องเข้าครัวเนี่ยยกนิ้วให้เลยนะคะ
จะเห็นได้ว่านะคะคอยเป็นลูกมือนี่
คุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวตลอดเลย
เห็นแบบนี้แล้วนะคะคิดอนาคตนะคะเปิดธุรกิจร้านอาหารได้ชัวร์เลย

สุดยอดเลยนะคะก็ความสามารถเดี๋ยวนี้เด็กๆนะคะว่าไม่ได้จริงๆ

อย่างที่ทราบกันดีนะคะบ้านนี้มีลูกชายสอง
คน คนโตก็คือน้องแพลงต้อนตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปี

ดีกรีความหล่อเข้มมาเต็มเลยค่ะ
ส่วนน้องอีตันเนี่ยก็กำลังแตกเนื้อหนุ่ม
ฉายแววความหล่อไม่แพ้พี่ชายเลย

เชื่อว่าหลายคนนะมาเห็นมาแต่ไกลเลยคือ
คุณขาดูความ ดี เอ็น เอ ซะก่อน

กระทั่งแบบรอยยิ้มแบบโครงหน้า

ถอดแบบมาเหมือนกันหมดเลยค่ะ
ยิ่งเพิ่มดีกรีความหล่อให้หนุ่มคนนี้ไม่น้อยเลยนะจ๊ะ
หนุ่มอีตันเข้าวงการได้ชิลเลยนะ
เข้าวงการตามรอยคุณแม่หมิวได้เลยค่ะ
และที่สำคัญน้องมีความสามารถด้วยนะ

อย่างที่ทราบกันนะคะบ้านนี้มีลูกชายสองคนด้วยกันนะคะ
คนแรกก็คือหนุ่มปิโป้นั่นเองค่ะ
เป็นแนวแบบหลอกขรึมนะคะ
ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยค่ะน้องปาแปงค่ะ
ฉายแววความหล่อใสเป็นไงหน้าละมุนเหมือนคุณแม่เลย
ค่ะนะคะคนนี้นะคะฉายแววความเป็นอาร์ติสไม่เบาเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ซุ่มเรียนเกี่ยวกับศิลปะอยู่
ขีดขีดเขียนนะคะเรียกว่าความสามารถครบแบบนี้นั่นเองนะคะ

ส่วนแววในวงการบันเทิงนะคะแม่นุ๊กบอกดิฉันมาแล้ว
ยังไง พร้อมผลักดันเต็มที่เออนะคะ
รอดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมสองคนคือหน้าตาละมุนมาก ตอนนี้ทำรายการ YouTubeอืม